สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิจวงโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่ประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะที่มีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับกรออนอุมาสิทธิรักษ์
วอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยที่ไม่ได้ลงแข่งขันให้กับต้นสังกัดในลีกญี่ปุ่นตลอด สอง เกมที่ผ่านมาค่ะ
จนมีแฟนลูกยางชาวไทยเข้าไปสอบถามในแฟนเพจของเธอค่ะแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ
เพื่อชี้แจงเรื่องนี้ค่ะว่าเป็นความลับของสโมสรซึ่งแฟนๆหลายคนก็เป็นห่วงว่า
ออนอุมาจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บหรือว่าฟอร์มตกจนถูกพักค่ะ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามเรื่องนี้กับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ
ซึ่งโค้ชด่วนก็กล่าวค่ะว่าเบื้องต้นสโมสรจากญี่ปุ่นไม่ได้แจ้งว่าออนอุมามีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงก็จะกระทบต่อทีมชาติไทยอย่างแน่นอน
นอกจากนี้โค้ชด่วนยังบอกอีกค่ะว่าลีกญี่ปุ่นมีเกมที่ค่อนข้างหนัก
ไม่แปลกหากสภาพร่างกายจะอ่อนล้าไปบ้าง
แต่ก็ต้องจับตาดูว่านัดต่อไปออนอุมาจะกลับมาทวงตำแหน่งได้หรือไม่
ในเกมที่จะพบกับฮิซามิสึสปริงส์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนโปรแกรมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ที่จะแข่งขันกันที่ประเทศเนเทอร์แลนด์ค่ะ
ซึ่งไทยจะพบกับญี่ปุ่นวันที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะ